เหตุการณ์นี้ที่กำแพงเพชรแบบนี้ก็มีด้วยค่ะ
มีพระรูปหนึ่งท่านก็ปักกรดทุดงอยู่นะคะ
วัยรุ่นสามคนขี่รถจักรยานยนต์ไป
จอดแล้วเดินไปหาพระแล้วชูมีดเลย
ขอดูย่ามหน่อย จริงพี่อุ๋ยพระก็เปิดย่ามให้ดูมันบอกขอได้ไหม
แล้วเอาของเอาเงินเอาของของพระไปเลย

แล้วเตือนพระว่าพระอย่าเดินไปตรงนี้นะ
เดี๋ยวมันจะมีเศษแก้วเดี๋ยวอันตรายเป็นห่วง

ปล้นพระแล้วเตือนพระด้วยความเป็นห่วง

งงไหมงงไหมนี่ทีมข่าวของเรา
ไปคุยกับพระครูวินัยทรธีรวัตรสิริมังคโลอายุสามสิบเอ็ดปี
เจ้าสำนักอารามดงสามหมื่นที่บ้านห้องจังหวัดลำพูนนะคะ
ท่านบอกว่าตีสองกลางดึกคืนที่ผ่านมา
ปักกรดจำวัดอยู่ในพื้นที่อำเภอโกสัมภีนครจังหวัดกำแพงเพชร
วัยรุ่นสามคนมาปล้นทรัพย์
ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่ท่านปรากฏอยู่อะค่ะ
ลงมาไหว้พระก่อนนะแต่โชว์มีดให้ดูด้วย

พระท่านก็ส่งย่ามให้ดูมันรื้อค้นเลยค่ะ

ที่ชัดแบตโซล่าเซลล์ไฟฉงไฟฉายเอาไปหมด
แล้วมีหน้าบอกพระว่าขอนะ
นี่ขอนะขอนะ

โจรสามคนกราบขอพรพระด้วย
พระท่านบอกว่าอัตมาก็ต้องให้พรกลับไป
นี่ค่ะแล้วเตือนพระท่านว่า
เนี่ยเดี๋ยวถ้าเดินไปอีกสามเสาไฟระวังนะระวังเศษแก้วนะ

ทำแก้วแตกเอาไว้เป็นห่วงพระบอกแบบนี้ค่ะ
ก็หยิบย่ามยื่นให้เขานะหยิบย่ามยื่นผ่านกฎออกไปให้เขา
เขาก็เลยค้นดูเจอเงินประมาณสี่ร้อยกว่าบาท

ที่เราไว้ทำบุญระหว่างทางหลายทางที่เราพกติดตัวมาด้วยเนี่ยนะ
ก็ยังขอบคุณนะเขาก็ยังมีมารยาทดีก่อนจะไป
เขาก็ยังขอพรนะอยากให้เราท่านขอพรหน่อย
ก็นั่งนั่งไหว้ขอวอนนะอีกคนนึงที่ถือมีดนั้นเขายืนนะ
ยืนอยู่สองคนแล้วเขาก็ยังนั่งอยู่ไหว้ไหว้ขอพร
เราก็ให้พรเสร็จก็ให้โยมโชคดีนะ
โชคดีกับทางที่โยมเลือกนะอะไรประมาณนี้นะ
เสร็จเขาก็บอกว่าถ้าเดินไปเนี่ยระวังหน่อยนะ
อีกสามเสาไฟฟ้าเนี่ย พวกผมทุบขวดไว้ทำขวดแตกไว้
ถ้าระวังเดินไปเหยียบนะก็เลี่ยงหน่อยนะ
คุณผู้ชมคะพระท่านบอกว่าไม่ถือโทษโกรธเคืองอะไร
เพราะเขามาขอก็โจรบอกพระไงว่าขอนะ
เขามาขอก็ให้ไป ให้พรด้วย ให้พรด้วย

เดี๋ยวเขาก็ได้ผลกรรมที่เขาทำไว้มันก็เป็นไปตามกรรม
ทีนี้ค่ะทางท่านรองผู้บังคับการทางตำรวจเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าให้ตำรวจทุกโรงพักเลย
กล้องวงจรปิดเพื่อรวบรวมหลักฐาน
นำตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะคะคือเดิมทีพระครูวินัยท่านก็บอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่โกสัมภีนครหรือเปล่าแต่จริงแล้วมันเกิดขึ้นที่ตำบลทรงธรรม
ตำรวจก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเกิดขึ้นพื้นที่ไหนไม่เป็นไร
เดี๋ยวจะไปดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายใช้แบบเส้นทางผ่านไปผ่านมาเนี่ยค่ะ
ก่อนที่จะมาก่อเหตุและหลังก่อเหตุด้วยเพื่อนำตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะคะ
โอ้โหบาปกรรมจริงจริง ใช่ค่ะคุณผู้ชมก็เลยตั้งฉายาให้ว่าไอ้โจรสี่ร้อย
ได้เงินไปสี่ร้อยบาท ไม่ถึงห้าร้อย อ๋อ ไม่ถึงห้าร้อย อ่าทุกผู้ชมครับ